ชอบทานผัดไทยไหม
ผัดไทยที่ขึ้นชื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จังหวัดพิศนุโลก ค่ะ
คนพูดแล้วร้องอ๋อ ยังไม่ทันจะพูด รีบอ๋อไปไหน รู้รู้ใจคุณหรือเปล่าว่าคุณจะพูดอะไร
ใช่คุณเคยพาดิฉันไปพิศนุโลกไง
วังทอง อ๋อ อยู่ไหนอะ นี่ก็อ๋อไม่จริงใจเลย
หลอกลวงมาก นี่เดี๋ยวจะพาไปทานผัดไทยวังทอง พาไปด้วยสิคะ

จังหวัดพิศนุโลกครับ เยอะแยะมีหลายอย่าง มีหอยทอดด้วยอะ
ผัดไทยที่นี่ความที่เป็นทีเด็ดก็คือจานใหญ่เบอร์เริ่มเทิมแบบนี้
ใหญ่มาก สุดยอดของความใหญ่โตโอ้โห เป็นแบบผัดไทยทะเลก็ได้
ใส่ปลาหมึกใส่กุ้งมาก็มีเหมือนกันนะครับเขามีหลายเมนู
ผัดไทยวังทองใส่ไข่ก็มีผัดไทยหมูหมักก็ได้
ผัดไทยกากหมูก็ดีเหมือนกัน หอมมันกรอบกรอบกากหมู ชอบมาก
หรือว่าจะเป็นผัดไทยกุ้งสดผัดไทยรวมทะเลอย่างที่เห็นไป
ปลามงปลาหมึกมาเพียบแล้วก็ยังมีผัดไทยลาวา
คืออะไรผัดไทยลาวาหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ
เขาบอกว่าที่มันเด็ดจริงก็คือเส้นเส้นของที่นี่เด็ดมาก
เพราะว่ามันเหนียวนุ่มอร่อยพอดีพอดีแล้วแถมการให้เครื่องมาเนี่ยนะ
มันแน่นเต็มจริงเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นเมนูที่ควรต้องสั่ง
เพราะว่าผัดไทยบิ๊กเบิ้มไซส์เบิ้มแบบนี้ไม่ได้หาทานกันง่าย
ไปทีนึงอย่าไปคนเดียวไปกันหลายคนครับ
เขาจะได้เสิร์ฟมาแบบนี้แบบกระด้งใบใหญ่ยักษ์เลยนะครับ
ไปสั่งกันได้ ไปถามเจ้าของร้านดีกว่า ค่ะ
ก็คือนางทองเพียรน้อยเพ็งเจ้าของร้านก็เล่าว่า
ตนเองเป็นกุ๊กร้านผัดไทยวังทองมานานกว่าสิบปีแล้ว
เคยส่งเมนูนี้เข้าประกวดในงานผัดไทยและของดีวังทอง
ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และ สองพันห้าร้อย
อย่างที่ผมบอกนะผัดไทยในจังหวัดพิศนุโลก
ใครที่เป็นเซียนผัดไทยหรือชอบทานผัดไทย
จะรู้ดีว่าผัดไทยวังทองอร่อยมาก
แล้วทีนี้ความที่ว่ามันอยู่ที่วังทอง
แต่เขาอยากให้คนในตัวเมืองพิศนุโลกได้ทานกัน
เขาก็เลยมาเปิดในเมืองในเมือง
ไม่ได้อยู่ที่อำเภอวังทองแล้ว ด้วย มาเปิดในเมืองพิษณุโลก
ถูกต้องครับโอ้โหเรียกได้ว่ากระจอนกระจายความอร่อย
เข้ามาสู่ในตัวเมืองไปลองทานกันได้ติดอกติดใจกันเป็นแถวแหละครับ
แล้วก็ราคามีแบบไหนบ้างอืม
บาทก็มียาวไปจนถึงสองร้อยบาท
หมูแดงก็มีกุ้งก็มี
ที่ ไป นั่งทานอยู่นี่นะ นี่คือ ผู้สื่อข่าวนะคุณ ดู อุ๊ยน่า ทานมากอะ
แรกไปตอนแรกผอมนะ ใช่ไหมคะ

พี่เพชร พี่เพชรพี่เพชรกินไม่ห่อมาเผื่อเลยเนาะ
พี่เพชรเนี่ยนะกินได้ทุกอย่าง

แล้วบางวันนี่กินยันตะเกียบเข้าไปเลยนะ

พี่เพชรคะวันหลังไปห่อกลับมาด้วย
นี่น้องชอบมากเลยผัดไทยอะ

บอกตำแหน่งที่ตั้งกันดีกว่านะครับ
กับร้านผัดไทยวังทองคุณทองเพียร
อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ร้านเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าไปจนถึงสิบห้านาฬิกาก็คือบ่ายสาม
หลังจากนั้นช่วงเย็นเขาไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน
ช่วงเย็นเขาจะไปขายต่อที่ตลาดสดหน้าสถานีรถไฟ
ก็ใจกลางเมืองพิศนุโลกอีกนั่นแหละ

แต่ถ้ากลัวจะไปไม่ถูกจริงผมว่าขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ไว้ให้

คนพิศนุโลกชาวสองแควร์ไปทานกันได้นะครับ
ความอร่อยผัดไทยวังทองตอนนี้เดินทางมาถึงในตัวเมืองแล้ว
ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ไปพิศนุโลกอีกนะคุณชนะ
คุณต้องพาดิฉันไปนะร้านผัดไทยวังทองนี่นะ
เพราะว่ามันดูแบบน่าทานมาก
คือผัดไทยแบบนี้มันเป็นผัดไทยสูตรโบราณ
มันจะใส่ถั่วฝักยาวใช่ไหมหั่นแบบเฉียง
ถาดเหมาะที่พวกเราจะกินด้วยกัน สามคนเลยแต่ว่าก็เหมาะที่จะจ่ายแค่คนเดียว
อันนี้ถูกต้องที่สุดเลยนะคะคุณชนะ

รอได้รอได้ดิฉันรอได้

ผมบอกไว้ให้แล้วว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ ถูกต้องแล้ว